ช่วงนี้เนี่ยถือว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะคะ
บรรยากาศก็ยัง ตลบอบอว ลไปด้วยเรื่องราวของความรัก สีชมพู
ความหวานชื่นมื้นออกสื่อของคนในวงการบันเทิง
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะโลกไม่ได้สวยเสมอไป

เพราะว่ามีคนในวงการบันเทิงหลายคู่นะคะ

ถูกต้องแล้วนะคะเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้วันเดียว
มีเหล่าดาราที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ทั้งหมด

เปลี่ยนจากวันวาเลนไทยหวานเป็นขมกันเลยทีเดียวค่ะคุณ
มันเป็นเรื่องของที่ว่าการที่คนสองคนไม่เข้าใจกัน

คนหนึ่งไปซ้ายคนหนึ่งไปขวามันก็ไม่ได้
มันเป็นปัญหาของคนสองคนจริงที่มันเดินมาด้วยกันของจุดหนึ่ง

แต่ว่าคือฝนว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่

ไม่ใช่คู่รักทุกคู่ที่จะลงเอยด้วยความหวานชื่นเสมอไปนะคะ

คู่รักคนบันเทิงอีกหลายคู่ที่ขอกลับมาใช้สถานะโสด
ยุติความสัมพันธ์กับอดีตคนรักด้วยเหตุผลที่หลากหลาย
น้ำฝนพัชรินที่ซุ่มปลูกต้นรักอย่างเงียบ
ยังไม่ทันได้เปิดตัวหวานใจหนุ่มรุ่นพี่นอกวงการออกสื่อ
ก็ดันเปลี่ยนสถานะกลายเป็นแค่อดีตคนเคยรัก
ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่มีเวลาให้กัน
และเมื่อถึงจุดหนึ่งก็รู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่ก็ควรถอยออกมา
ก็เรื่องเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะไม่ค่อยมีเวลาให้กัน

จริงเราก็ใช้เวลาในการที่จะกว่าที่จะคบกับใครสักคนนึง

แต่ว่าคือฝนว่าถ้าเกิดเรารู้ว่าอะไรที่ไม่ใช่
มันยังไงมันก็ไม่ใช่แล้วล่ะ อยากขอบใจที่เคยรักฉัน ที่เคยร่วมทางกันมา ต้องขอบใจที่
ใช้เวลาศึกษาดูใจกันเกือบสองปีอีกหนึ่งคู่
นั่นก็คือนักร้องหนุ่มแกงส้มธนทัศน์

วาเลนไทยที่ผ่านมาได้ใช้เวลาอยู่คนเดียว
เพราะความสัมพันธ์กับแฟนสาวเดินทางมาถึงทางแยก

เหลือไว้เพียงเพื่อนที่ดีต่อกันเท่านั้นค่ะ

หรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์

เราอาจจะไม่ได้แบบ อยู่คู่กันได้
ครับผมก็ปล่อยให้เขาได้ใช้ชีวิตของเขา

เหมือนเราก็อยากให้เขาได้ไปเจออะไรใหม่ๆ ก็คงมีเพียงคำอวยพรอยากให้เธอนั้นโชคดี ให้เธอได้พบรักแท้พบคนที่ดี ได้มี
ฉากไปอย่างน่าเสียดายคือคู่ของดาราวัยรุ่นปันปันสุทัศตา
และม้าจุธาวุฒิที่หวนกลับมารีเทิร์นรักรอบ๒

ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไปต่อไม่ได้

ในฐานะคนรู้ใจไว้เพียงเท่านี้ค่ะ
ช่วงตอนนั้นก็เด็กมากเนอะตอนนี้ก็มันอะไร
ก็เปลี่ยนไปอะเนาะค่ะ

ทางความรักไม่สามารถเดินต่อไปได้
แต่ทุกความสัมพันธ์ที่ปิดฉากลงไปแล้ว
ไม่ได้ทำให้ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
สาวหนึ่งหนุ่มต้องอยู่ในช่วงแบดวาเลนไทยไปซะทีเดียว

แต่ทุกคู่ก็ยังเหลือความสัมพันธ์พี่น้อง
และเพื่อนที่ดีต่อกันต่อไปค่ะ